หลายเหตุการณ์หลายคดีหลายเรื่องเศร้า
เริ่มต้นจากความเมานะฮะ ที่พัทลุงนะครับ ค่ะ
มีหนุ่มคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีนะครับเมาพอเมากลับมาถึงบ้านเนี่ย
จะเอาปืนไปยิงเพื่อน แม่ก็พยายามเข้ามาห้ามลูกชายนะครับ
ปืนลั่นโดนแม่เจ็บพ่อเข้ามาช่วยอีกนะ
แย่งปืนกันไปแย่งปืนกันมาลั่นไปลั่นมาเปรี้ยงปั้งเปรี้ยงปั้ง
ตีสองที่ผ่านมาครับตีสองยี่สิบนาที
จังหวัดพัทธลุงนะครับ ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนี่ก็พ่อนั่งกอดศพลูกชายอยู่แล้วนะครับ
กระสุนเข้าหน้าอกซ้ายสองนัดใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัดหน้าอกขวาหนึ่งนัด
มือซ้ายบริเวณโคนนิ้วโป้งเนี่ยหนึ่งนัดที่ข้างหลังอีกนัดหนึ่งนะครับ
แม่อายุสี่สิบแปดถูกยิงที่แขนขวาบาดเจ็บเหมือนกันนะครับกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้วนะครับ
พ่ออายุห้าสิบเอ็ดบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายไปกินเหล้ากับเพื่อนมา
แล้วกลับมาบ้านสภาพเมาไม้มาถึงเข้าไปในห้องนอนของพ่อ
หยิบปืนพกของพ่อมาบอกว่าจะเอาไปยิงเพื่อนไม่พอใจเพื่อน
ฝ่ายภรรยาของของคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็คือแม่ของผู้ตายเนี่ยมาเห็นเนี่ย
ก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้เข้าไปห้ามนะครับจนเกิดปืนลั่นใส่แขนแม่ก่อน
หลังจากนั้นพ่อเข้ามาแย่งปืนอีกนะครับแล้วพ่อบอกมันชุลมุนมาก
ปืนก็เลยลั่นใส่ลูกชาย
เมืองปล้นสพคุณขนุนบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหากับพ่อผู้ตายไปก่อนนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าผู้อื่นนะฮะตอนนี้ได้ให้ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์ห้าแสนบาทนะครับ

อย่างละเอียดโดยเฉพาะฝ่ายผู้ที่เป็นแม่ผู้ตาย

หรือว่าเรื่องการป้องกันตัวปืนลั่นอะไรยังไงเนี่ย